คุณผู้ชมคะทีนี้เราพาไปในท้องที่สพพบพระจังหวัดตากนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสพพบพระก็ยังคงตามไล่ล่า
ผู้ชายคนหนึ่งลักษณะมีหนวดเคราวถามว่าเขาไปทำผิดอะไร
ผู้ชายคนนี้ไปลักพาตัวน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบ
แล้วไปทุบทำร้ายร่างกายน้องค่ะ
แล้วพาน้องไปไว้ที่ป่าในมันป่าสมันสับปะหลังนะคะ
สุดท้ายมีคนไปพบช่วยเหลือมาได้สภาพเนี่ยคือสะบักสบอมเลยนะคะ
เรานำเสนอข่าวเรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะจากเฟซบุ๊กเนี่ยแหละค่ะ
มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความช่วยเหลือจากโซเชียลนะฮะ
ขอความช่วยเหลือจากโซเชียลไล่ยาวแบบนี้
บอกว่าให้ช่วยตามหาน้องงามตาเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
น้องหายตัวไปจากพื้นที่บ้านทรัพย์เจริญตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
หายไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมสักประมาณ สิบโมงเช้า
น้องได้หายไปกับผู้ชายไม่ทราบรูปภัณฑ์สันธาร
คนร้ายขี่ออกไปแล้วก็บอกกับน้องว่าจะพาไปซื้อขนม
นี่ก็ต้องเป็นบทเรียนด้วยนะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
แล้วก็น้องหนูดูข่าวนี้ไว้นะคะถ้าเกิดว่าคนแปลกหน้ามา
ลักษณะออกอุบายพาไปซื้อขนมอย่าไปกับเขานะคะลูกนะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากโพสต์แรกโพสต์ไปนะคะ
วันต่อมาค่ะ ยี่สิบสี่ มกราคมเจ้าของโพสต์โพสต์เดิมได้มีการอัปเดต
ความคืบหน้าบอกว่าพบน้องงามตาแล้วน้องถูกมาทิ้งไว้ในป่าไร่มันสับปะหลัง
น้องเดินออกมาจากป่าขึ้นมาบนถนนบริเวณทางแยกไซโลพิมพา
ในสภาพน้องคือสะบักสะบอมมีเลือดออกหูออกตาแล้วก็ท้ายถอย
หลังจากที่เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราก็ส่งนักข่าวลงไปเลยนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องงามตา
ได้ข้อมูลมาจากคุณครูที่นำเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในโซเชียลบอกว่า
น้องงามตาเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่งของโรงเรียนรวมไทยพัฒนาที่ห้า
เป็นเด็กค่อนข้างตัวเล็กหลังจากที่หายตัวไปค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงนะคะก็เลยช่วยกันออกตามหา

วันเกิดเหตุพ่อได้พาน้องงามตาแล้วก็ลูกอีกสองคน
ไปทำงานที่ไร่มันสับปะหลังท้ายหมู่บ้าน
ระหว่างที่พ่อทำงานอยู่จู่น้องงามตาเนี่ยก็หายตัวไป
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ของพ่อที่จอดทิ้งไว้
แล้วก็เสียบกุญแจคารถไปด้วยนะคะ
ลูกอีกสองคนที่มาด้วยกันบอกว่า
น้องงามตาไปกับผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
ผู้ชายคนนี้บอกกับน้องบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนม
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะพ่อรู้แล้วล่ะว่าลูกสาวหายตัวไป
ก็พยายามรีบออกตามหาตัวแต่ก็ไม่พบนะคะ
จนกระทั่งอีกวันถัดมาผู้ใหญ่บ้านในท้องที่
ได้มาเจอน้องงามตาเดินอยู่ริมถนนในสภาพมีเลือดไหลตามใบหน้า
ลำคอก็เลยรีบพาตัวไปส่งที่โรงเรียน
พาไปหาครูคนที่โพสต์เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามน้องงามตาน้องงามตาบอกว่าคนร้าย
พาขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วตระเวนขี่ไปหลายต่อหลายที่
ระหว่างทางหากน้องร้องหาพ่อหาแม่
คนร้ายก็จะใช้ไม้ทุบตีน้อง
น้องงามตายืนยันบอกว่าเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนนะคะจำหน้าได้ด้วย
เป็นผู้ชายรูปภัณฑ์สันธารคือ
รูปร่างผอมขาวสูงมีหนวดมีเข่าอันนี้น้องบอกนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพบางพระนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปพบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ห่างจากถนนลาดยางไปสักประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร
ในที่เกิดเหตุพบเสื้อของเด็กหญิง
ใกล้กับกระท่อมกลางไร่มันสับปะหลัง

ซึ่งตรงจุดนี้แหละตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นกระท่อมที่คนร้ายมาพัก
นอกจากนี้ค่ะยังไปพบท่อนไม้ไผ่หนึ่งท่อนยาวสักประมาณหนึ่งเมตร

ว่าไอ้คราบที่เห็นเนี่ยมันใช้คราบเลือดหรือไม่นะคะ
และต้องตามไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ